สวยแล้วนะฮะจากกรณีโลกสองใบของนายตำรวจจำได้ไหม
แล้วก็ภรรยาหลวงไปบุกงานแต่งงาน

กำลังจะแต่งงานกับสาวอีกคนนึง
เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตโลกสองใบอะไรเนี่ยนะฮะ

เขาก็มาจัดแคมเปญอะไรนะโมทั้งตัวให้ผัวเสียดาย
หรือว่าเมียหนึ่งต้องสวย
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้คือคุณจอย

นี่ฮะมีการโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คว่า
โอ้โหหน้าตาเปลี่ยนไปจากภาพแรก

หน้าเรียวเล็กขึ้นอันนี้เห็นชัดเจน

ทีมข่าวของเราก็แหมสนใจเรื่องนี้นะ

แต่พบกับคุณแม่ของคุณจอย

คุณแม่ก็กำลังตากผ้าทำงานบ้านอยู่นะครับ
ส่วนหลานก็หลับอยู่บนบ้าน

ที่ไปตบหัวลูกชายลูกเขย

ที่ไปตบหัวป้าบเขาให้เนี่ย
แต่อันนี้เป็นแม่ของฝ่ายหญิง

แล้วก็เศร้าเสียใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว
เพราะว่าสามีของลูกสาวหรือลูกเขยแหม
ทำไมคิดจะไปมีหญิงอื่นเลยนะครับ
คุณแม่ของน้องจอยบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องจอยเขาดีขึ้น
สบายใจไม่เครียดสุขภาพดีสวย

เมื่อก่อนนะลูกสาวแม่เหมือนคนอมทุกข์เลย
หน้านี่เศร้าตานี่ตกเลยแก้มนี่ห้อยเลย

ทีนี้ครับหลังจากที่สถานเสริมความงาม
เขาบอกว่าเมียหนึ่งต้องสวยอะไรพวกนี้นะ

ตอนแรกแม่ก็บอกไม่เห็นด้วยเพราะกลัวลูกเจ็บ
แต่ว่าทีนี้คนอื่นก็มาบอกแม่บอกว่า
แม่เดี๋ยวลูกสาวจะสวยนะเปลี่ยนชีวิตใหม่ไปเลย
จะได้ไม่ต้องซึมเศร้าอยู่กับสามีตัวดีอะไรอย่างนี้นะฮะ
แม่ใครเขาก็ทำกันนั่นแหละเขาก็มาบอกคุณแม่แบบนี้
และตอนนี้พอทำแล้วแม่บอกลูกสาวฉันดูดีขึ้นมากเลย
แต่ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็น
ถามว่าทำอะไรไปบ้างแล้วโปรแกรมศัลยกรรมของคุณจอยเนี่ย
เสริมจมูกทำปากกระจับเห็นปากกระจับไหม

เสริมคางฉีดโบท็อกนะครับ
ปรับรูปหน้าทำลักยิ้มยิ้มจะได้สวย
และที่สำคัญตาเนี่ยทำตาสองชั้นตานี่นะ
จะสวยนะ ใช่คืออันนี้ยังไม่เข้าที่นะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเพิ่งตัดไหมไปเอง
เพราะว่าเดี๋ยวพอตัดไหมมันก็จะโอเคขึ้น
นี่จมูกก็สวยตาก็สวยปากก็สวย
หน้าผากก็เสริมคุณหน้าผากเนี่ยเสริมเพลตเออนะครับ
ตอนนี้สิ่งที่เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บเหนียง

ค่ะจริงมันก็ดูแบบหน้าเรียวแล้วนะ
ใช่แล้วก็อาจจะมีร้อยไหมยกกระชับหน้าอีก

อันนี้เราก็เอาความคืบหน้าให้คุณได้ดูนะ

เหมือนกับวันที่ไปบุกหาสามีเลย
แม่ของเธอบอกว่าตอนแรกจำลูกไม่ได้เลย